ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์พี่ชายกับน้องชายเนี่ยแทงกันจนเจ็บสาหัสนะครับ
เป็นพี่นะที่แทงน้องจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
คือทางคนก่อเหตุเนี่ยเมาเหล้าแล้วไปไล่น้องสะพ้ายออกจากบ้าน
ไม่พอใจน้องสะพ้าย นะ ค่ะ
หาว่าดูแลน้องชายเขาไม่ดีมาเป่าหูให้น้องชายเขาไม่ดูแลพี่
แล้วถือมีดจะไปทำร้ายน้องสะพ้ายแน่นอนว่าสามีเขาก็ต้องปกป้องเมียเขา
ค่ะกลายเป็นว่าพอเข้าไปปกป้องเมียโดดไปล็อกคอพี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
คือคนเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดละ ถูกแทงนะฮะ
มีดเนี่ยแทงเข้าต้นแขนข้างขวาแล้วก็ลำตัวด้านซ้ายอาการสาหัสนะครับ
ต้องนำตัวเข้าผ่าตัดอย่างเร่งด่วนเลยนะครับที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ
ส่วนจุดเกิดเหตุเป็นบ้านพักในพื้นที่บ้านโพนศรีตำบลโนนตาลอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
จากการสอบสวนนะฮะ นางพิมจันงาดีอายุสามสิบสามปี
บอกว่าคนเจ็บคือสามีของเธอ ชื่อวสันอายุสามสิบปีชื่อเล่นชื่อเบน
ส่วนคนก่อเหตุที่แทงสามีของเธอไม่ใช่ใครที่ไหน พี่ชายแท้ของสามีนี่แหละ
ชื่อนัทธพงศ์ชื่อเล่นชื่อโต้งอายุสามสิบสองปี
ใช้มีดปลายแหลม แทงน้องชายตัวเองนะฮะแทงเข้าต้นแขนขวาสองแผลแล้วก็ซี่โครงซ้ายอีกหนึ่งแผลนะครับ
พนักงานสอบสวนก็ตามไปจับกลุ่มตัวในโต้งนะฮะ
แล้วก็คุมตัวมาที่สพเมืองร้อยเอ็ดนะครับเพื่อสอบปากคำ
แต่เมื่อคืนนี้สอบปากคำไม่ได้เลย คือได้ตัวโต้งมาเนี่ยโต้งยังเมานะฮะ
ไม่สามารถสอบปากคำได้ นี่ผู้ก่อเหตุนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็เลยคุมขังไว้ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดก่อน
เดี๋ยวรอให้ส่างเมาก่อนนะ ก็จะได้สอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหากันต่อไป
วันนี้คุณแซคนัทวินนะครับลงพื้นที่ไปที่บ้านโพนศรีนะครับ
ได้คุยกับญาติที่อยู่บ้านใกล้ใกล้กันนะฮะ
ก็มีสองคนนะครับที่มาให้ข้อมูลนะฮะ ทั้งสองคนเป็นน้าของคนเจ็บและคนก่อเหตุนะครับ
โดยบอกว่าในโต้งเนี่ยนะฝ่ายพี่ชายเนี่ย เขาใส่ขาเทียมด้วยนะความจริง
แต่เขาก็สามารถเดินเหินได้อย่างคล่องแคล่วนะฮะช่วยเหลือตัวเองได้
คือบางทีเนี่ย เดินหนีวิ่งหนีนี่จับไม่ทันด้วยซ้ำก็มีแม้จะใส่ขาเทียม
ทำงานทำการได้ตามปกติ คนเสื้อเขียวปีนบันไดเนี่ยฮะ
ทำงานเนี่ยนี่คือในโต้งนะฮะ ใช่นี่ที่ว่าใส่ขาเทียมอะนะคะ
เอาในมุมของผู้ที่เขาใส่ขาเทียมแล้วเขาใช้อย่างคล่องแคล่วเขาก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ทำงานทำการได้นี่ฮะ แต่ทีนี้ปัญหาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้าบอกก็เมานั่นแหละดื่มเหล้ากันนั่นแหละนะเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุ
นี่เฟซบุ๊กแล้วก็ติ๊กต๊อกส่วนตัวของในโต้งนะครับทำงานปกตินะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ปีนบันไดติดกล้องวงจรปิดใช้ชีวิตได้แบบปกติทั่วไป
ขณะเดียวกันนะครับ ตอนเกิดเหตุเนี่ยญาติญาติบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก
ก็เลยไม่สามารถเข้าไปห้ามกันได้ทันนะครับ พร้อมกับบอกว่าทางฝั่งของน้องชายที่บาดเจ็บอยู่เนี่ย
ก็คือเบนเนี่ยกับภรรยา เขาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งหลังหลังถัดไปประมาณสองร้อยเมตร
ก่อนเกิดเหตุขณะกลับจากทำงานพร้อมกับภรรยา เบนก็แวะเอาของที่แม่มาฝากไว้เนี่ยนะฮะ
เอามาให้พี่ชายที่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้กัน ซึ่งในโต้งเนี่ยเขาอยู่คนเดียว
โต้งตอนนั้นนั่งดื่มเหล้าอยู่ตรงใต้ถุนบ้านนะครับแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังด้วย
พอเห็นน้องชายกับน้องสะพ้ายลงจากรถจะเข้าบ้าน เขาแสดงอาการไม่พอใจทันที
แล้วตะโกนห้ามไม่ให้น้องสะพ้ายเขาเข้ามาในบ้านเขา แล้วตรงจะไปทำร้ายด้วย
เบนก็เลยต้องมาห้ามพี่ชายนะฮะห้ามจนแบบชุลมุนวุ่นวาย เบนตัดสินใจล็อกคอโต้งพี่ชาย
เพื่อไม่ให้ไปทำร้ายภรรยาเขาเพราะว่าถือมีดเข้าไปแบบทำท่าจะแทง
จะทำร้ายด้วย ขณะเดียวกันนะฮะโต้งเองกำลังเมานะฮะก็เลยยิ่งโมโหนะครับ
ใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงน้องชายแทงเข้าต้นแขนขวาสองแผลซี่โครงซ้ายอีกหนึ่งแผล
ทำให้เบนน้องชายเนี่ยล้มฟุบลงกับที่ทันทีนะฮะ
ญาติญาติเห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกันพาในเบนเนี่ย

ส่วนตัวในโต้งก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนฮะ

นะเอะอะโวยวายวนเวียนอยู่ใต้ถุนบ้านตัวเองนั่นแหละ
นี่ฮะลำโพงเนี่ยเมื่อกี้นี้ เมื่อวานนี้นั่งดื่มเหล้าคนเดียวเมาเสียงดงเสียงดังไปหมดชาวบ้านบอก
เวลาเขาจะขึ้นเขาก็เป็นอย่างเงี้ย ค่ะ ไม่ต้องมีอะไรหรอกไม่มีเรื่องอะไรหรอก
จะขึ้นก็ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เวลากินเหล้า
เวลากินเหล้า เอาไม่อยู่ถ้าไม่กินเหล้าก็ธรรมดาเลยก็พูดกันดีๆแบบนี้แหละ
ถ้ากินเหล้าต้องต้องหาเรื่องคนให้ได้ ไม่ผู้หญิงก็ผู้ชาย
ตอนแรกเขาไปอยู่อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ แล้วพ่อกับแม่คือทะเลาะกับพ่อกับแม่
กับแม่ไล่ไล่ออกจากบ้านก็เลยมาอยู่นี่

เอาไม่อยู่เอาใครก็เอาไม่อยู่ถ้าถ้าแกได้กินเหล้านะไม่เอาไม่อยู่สักคนเลยค่ะ
คุณแซคนัทวินไปคุยกับแม่ของคนเจ็บและคนก่อเหตุนะฮะ
ชื่อนางเอื้องาดีนี่คุณแม่ คุณแม่บอกโอ้โหความรู้สึกตอนนี้นะ
ลูกชายสองคนมาแทงกันเจ็บเนี่ยแม่บอกทั้งช้ำทั้งชิน
ใจหนึ่งก็ช้ำใจหนึ่งก็ชิน แม่บอกลูกชายคนโตคือโต้งเนี่ยนะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยคือเบนคือน้องชายนะฮะ
ลูกชายคนเล็กตอนนี้ลูกชายอยู่สองโรงนะฮะ
แม่บอกคนหนึ่งโรงพักคนหนึ่งโรงพยาบาล โต้งคนก่อเหตุ
ชีวิตเขาโชคโชนมาก เหมือนกับแมวเก้าชีวิต
หรือจะน่าจะมากกว่าเก้าชีวิตด้วยซ้ำอย่างตอนเจ็ดขวบเนี่ย
โต้งลูกชายคนโตโดนรถชนถึงขั้นต้องผ่าท้องนะฮะ
เพื่อรักษาอาการเพราะว่าตับแตกซี่โครงหักม้ามแตก
อายุสิบสองโต้งตกบ่อน้ำแต่พ่อเนี่ยไปช่วยขึ้นมาได้ทัน
เกือบจะจมน้ำตาย อายุสิบห้ามีเหตุรถมาชนตอนโต้งขี่จักรยานยนต์อีก
ทำให้ขาซ้ายโต้งขาด ต้องใส่ขาเทียมมาจนถึงทุกวันนี้
ตั้งแต่อายุสิบห้าที่ใส่ขาเทียมอะนี่นะฮะ
จนปัจจุบันเนี่ยโต้งนี่อายุก็สามสิบสองแล้วสามสิบสามแล้วนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับอายุสิบห้าก็ยังขี่รถไปล้มหัวกระแทกนะฮะ
ปั่นจักรยานหัวฟาดพื้นศีรษะกระทบกระเทือนอีก
ไปแข่งรถวิบากเจอเนินดินรถล้มอีก
เหล็กของรถเสียบหน้าอกทะลุอีก โอ้โหดูสิ โอ้โห
โต้งรอดมาได้ยังไงเนี่ย แม่ถึงบอกว่าลูกชายคนโตโต้งเนี่ยมันยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตอีก
ปีห้าเก้า เคยเป็นข่าวดังที่อำเภอหัวหินประจวบคิริขัน
ถึงขั้นขึ้นข่าวหน้าหนึ่งของเมืองไทยเลย
หนังสือพิมพ์หลายฉบับ ไม่รู้มีใครจำได้หรือเปล่าคุณแม่บอก
ตอนนั้นโต้งโดนคู่อริยิงนะฮะแล้วที่ยิงเนี่ยยิงเข้าปากนะฮะ
จนฟันเนี่ยหักหายไปแถบนึงกระสุนทะลุกกหู ลูกปืนที่ยิงเข้าใส่เนี่ย
สามนัดทะลุปากไปหนึ่งนัดคาปากอีกสองนัด แต่โต้งก็รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์
ถึงขั้นหมอยังถามว่า ห้อยพระอะไรเนี่ยถึงรอดตายมาได้
ด้วยเหตุการณ์นับครั้งไม่ถ้วนแบบนี้นะครับทำให้ตัวของโต้งเองแม่บอกว่า
อาการไม่ค่อยปกตินะฮะจิตใจไม่ปกติอารมณ์แปรปรวนง่าย
ยิ่งเวลาเมาเนี่ยจะโกรธโมโหง่ายมาก คือแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไปหาเรื่องใครหรอกนะ
ลูกแม่เนี่ย ไม่ต้องรอให้ใครมาหาเรื่องแม่บอกโต้งเนี่ยหาเรื่องเขาก่อนตลอด
มันเปิดเหรอคะ แต่เวลาไม่เมาเหมือนผ้าพับไว้ โต้งจะพูดเพราะนี่ยิ้มเห็นไหม พูดจาดีมีหางเสียงตลอดเวลา โอ้โห
เจอใครเนี่ยโต้งลูกชายแม่ไหว้ตั้งแต่หัวบันไดยันขึ้นบ้านอะ
โอ้โหนี่คือกลับตลปัดเลยนะถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นตามที่แม่บอกอะ
ทีนี้แม่บอกว่าโต้งเนี่ยเหมือนกับเขามีปมในใจคิดว่าพ่อกับแม่ไม่รัก
คิดว่าพ่อกับแม่รักเบนน้องชายมากกว่าทั้งทั้งที่มันไม่จริงเลย
เพราะแม่เนี่ยรักลูกเท่ากัน กลับกันเนี่ยโต้งเนี่ยยังได้อะไรมากกว่าน้องชายด้วยซ้ำ
เพราะแม่สงสารไง โดยเฉพาะเรื่องของขาซ้ายที่ขาขาดพิการต้องใส่ขาเทียม
คือคุยไปคุยมาเนี่ยคุณแม่เนี่ยน้ำเสียงสั่นเคลือเลยนะฮะ
บอกถ้าเกิดจะบอกอะไรกับลูกชายได้เนี่ยอยากบอกลูกชายคนโตคือโต้งเนี่ย
คือโต้งเอ้ยใจเย็นบ้างก็ได้นะลูก
ก็บอกว่ารักลูกเท่ากันแหละไม่ได้มีอะไรหรอก
บางทีคนเรามันไม่เหมือนกันเขาก็ทำตัวไม่เหมือนคนอื่น
เขาก็เลยคิดว่าเขานี่ไม่มีใครรักเขาก็ปอบเขาบ้าง
บางทีก็ไม่สนใจเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไป
แต่ถ้าหนักก็ห้ามถึงเขาจะเป็นอย่างนั้นเราก็ยังรักเขาอยู่
ไม่อยากให้เขาเอาอารมณ์มาตัดสินปัญหามันมันไม่ใช่

แต่เหตุการณ์แมวเก้าชีวิตอะไรหรือว่า
กว่าเก้าชีวิตอย่างที่แม่บอกเนี่ยคือโต้งเขาเจอกับตัวเองไง
ถูกยิงก็คือถูกคนอื่นเขายิงไงแต่คราวนี้คือไปแทงเขานะฮะ
แล้วน้องชายตัวเองนะครับตอนนี้เจ็บหนักสาหัสอยู่
ที่สพเมืองร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ภรรยาของคนเจ็บนะครับไปให้ข้อมูล
ให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับเพื่อประกอบสำนวนคดี
เธอบอกว่าเธอเองก็มีปัญหากับในโต้ง
พี่สามีเนี่ยมาหลายครั้งโดยเฉพาะเวลาพี่สามีเมาเหล้า
จะถูกพานหาเรื่องตลอดหาว่าเธอเนี่ยไปยั่วยุ
ทำให้น้องชายไม่รักพี่ชาย
ล่าสุดไม่นานมานี้เนี่ยนะฮะ ในโต้งทำงานอยู่ในเมือง
โทรมาหาเธอบอกว่าให้บอกเบนสามีของเธอเนี่ย
ให้ขับรถไปรับกลับบ้านหน่อย
แต่สามีเธอบอกว่าให้บอกไปหน่อยว่าขออาบน้ำก่อนนะ
ก็เลยไปรับช้าทำให้โต้งพี่ชายไม่พอใจอีก
หาว่าเธอเนี่ยไม่ใส่ใจ เนี่ยบอกให้น้องชายมารับกลับบ้าน
ก็ไปบอกช้าทั้งที่ความจริงแล้วสามีเธอขออาบน้ำก่อน
โต้งก็เลยเข้าใจผิดหาว่าเธอเนี่ยทำให้น้องเนี่ยมารับเขากลับบ้านช้า
แล้วทำให้น้องเนี่ยไม่รักเขาเกิดความขัดแย้งขัดใจกันอยู่เรื่อย
แล้วเวลาดื่มเหล้าทีไรชอบเมาแล้วก็พานหาเรื่องเธอตลอดเวลา
ส่วนอาการของสามีตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
ซึ่งสามีเธอเองเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมาเจ็บหนัก
ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าการเจ็บหนักในครั้งนี้เพราะพี่ชายแท้ของตัวเอง
แต่พี่ชายเขารีบ ก็เลยทักมาถามว่าแฟนมึงไม่ให้มาเหรอ
ทีนี้ น้องชายเขาก็มาหาน้องชายที่บ้านน้องชายก็ออกมาจากห้องน้ำพอดี
ก็ออกไปคุยกันนั่นแหละว่าก็อาบน้ำเสร็จแล้วกำลังจะไป
รับ แล้วเขาก็กลับไป อยู่ดีดีเขาก็ตะโกนบอกมาว่า
เอาไอ้นี่ออกไปไม่ต้องเอามันมาเหยียบเฮียนกู
เอามันออกไปน้องชายเขาก็เลยตะโกนกลับไปว่า
คิดดูดีดีว่าที่นี่บ้านใครแค่นั้นแหละเขาก็วิ่งมาเลย
พอใกล้จะมาถึงตัวน้อง น้องชายเขาก็เลยกระโดดล็อกคอ
แล้วคอแล้วเขาก็เลยใช้มีดแทง
ที่ผ่านมาคนที่เป็นพี่ชายเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรในตัวพี่
ไม่มีปัญหาอะไรกันนะคะ เวลาเขากินเหล้าแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ ค่ะ

มีอะไรบ้างอีกที่เขาว่าพี่บ้าง
ไม่มีเลยค่ะมีมีแค่นี้จริง แล้วก็ไม่ไม่รู้เรื่องเลยว่าว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
วันนี้ทั้งวันตำรวจบอก
ไม่ได้นำตัวในโต้งออกมาสอบปากคำนะฮะยังไม่หายเมานะครับยังไม่ส่างดีนะฮะ
แต่จากการตรวจสอบประวัติทางคดีเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่ เจอเหตุการณ์กับตัวเอง

ตำรวจบอกว่าในโต้งเคยก่อคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นหลายครั้งเหลือเกิน
หนักสุดเคยมีประวัติคดีติดคุกเมื่อปีห้าเก้าข้อหาพยายามฆ่าด้วย
พอพ้นโทษออกมาก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แล้วก็นี่แหละฮะ ดื่มเหล้าเมาอารมณ์ร้อนแล้วก็จะมีปัญหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นอยู่เป็นประจำ ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุด
การรายชื่อผู้โชคดีวันที่๑มีนาคม๒๕๖๖